คุณผู้ชมทีนี้ไปดูเหตุการณ์บนท้องถนนอีกแล้วนะคะ
เหตุกระทบกระทั่งกันบางครั้งเนี่ยเกิดมาจากอีกฝ่ายเนี่ย
ไม่เคารพกฎจราจรไม่เคารพกฎระเบียบ
คุณผู้หญิงท่านหนึ่งค่ะเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้
เพื่อเตือนเป็นอุทาหรณ์นะคะว่าอย่าทำแบบนี้
เพราะไม่งั้นแล้วเรื่องของการกระทบกระทั่งกัน

ลูกศรสีแดงค่ะรถกระบะคันนั้น
มาจากไหนมิทราบได้อยู่เลนกลาง
แล้วปาดมาเลยค่ะปาดหน้าเธอแล้วสุดท้ายจิ้มตูดกันจึก
สิ่งที่คนขับรถกระบะทำคือลงมาค่ะคือพร้อมบวกอะ
เดี๋ยวลงมาละเดี๋ยวลงมาพยายามจะเข้าไปต่อว่าต่อขานคุณผู้หญิงซึ่งเขาก็มาเลนถูกทำตามกฎตามระเบียบนะคะ เนี่ย เดี๋ยวลงมาละ อะมาละ มา ละลงมาละ
ตะโกนด่าค่ะ นั่นนั่นเล่นใหญ่มากแล้วเดี๋ยวสักพักนี่ไง อืม
จะไปเปิดประตูหลังของรถเหมือนจะไปเอาอะไรสักอย่างอะค่ะ
แป๊ก ประตูเปิดไม่ออกสุดท้าย นี่พี่ผู้หญิงเองก็ดูเขากลัว
ไม่อยากจะมีเรื่องก็ถอยรถหนีนะ ใช่ค่ะไม่อยากมี เรื่อง เอาเอา
แล้วสุดท้ายตัวเองนั่นแหละเห็นไหมนั่นไงเบิ้ลเครื่องไป
ควันดำแบบนั้นนะคะ โอ้โห เห็นไหม ไปโดนตัวอะไรมาฮะ
นี่ชาวเน็ตก็ถามแบบคุณนะคะทีนี้คุณผู้ชมเราปักหมุดให้นิดหนึ่งนะคะ
พิกัดจุดเกิดเหตุเนี่ยเกิดขึ้นบนถนนศรีนครินทร์
อำเภอเมืองสมุทรปราการนะคะ ท้ายที่สุดแล้ว
คุณผู้หญิงที่เป็นเจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ย
ที่ไปประสบเหตุเนี่ยนะคะเขาบอกว่าไม่เอาเรื่อง
ผู้ชายคนขับรถกระบะแต่นำคลิปนี้มาโพสต์
ตั้งใจจะฝากเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์เขาบอกเลยนะคะ
อันนี้ไฮไลท์สำคัญประเด็นสำคัญแล้วเราทุกคนควรปฏิบัติตามด้วย
คุณผู้หญิงคนนี้บอกว่าถ้าทุกคนปฏิบัติตามกฎจราจร
เรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นซึ่งจริง